ขณะที่ทีมไทยเองก็ต้องกลับไปแก้ไขในเรื่องของวิธีการเล่นและก็ความเข้าใจในเกมด้วย และก็จะขอสู้ให้เต็มที่กับสองเกมที่เหลือค่ะ
ซึ่งเกมนัดต่อไปนะคะทีมชาติไทยก็จะเจอกับสวีเดนค่ะวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้เวลา สองทุ่มตามเวลาบ้านเราค่ะ
รวมถึงต้องรอเช็คความฟิตของนฤบดินทร์วิรัตโนโดมนะคะที่ถอนตัวมาจากทีมชาติขณะที่ศาสลักไหประโคนสุภโชคสารชาติและสุภชัยใจเด็ดพร้อมที่จะลงสนามค่ะ
แต่ว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานจุนฮุงที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนสรายุทธสมพิมพ์ติดสัญญายืมตัว
นอกจากนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตของสหรัฐกัญญโรธด้วยค่ะ